ทีนี้ก็มีรถอะรถกระบะ

หนูก็เลยรีบขับแบบไปทางวงเวียนใช่ไหมพี่แล้ว
ก็ขับไปเรื่อยเขาก็เปิดประตูใส่แล้วเขาก็ยิง

หนูรู้สึกกลัวพี่แต่ว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้
แล้วคือแบบว่าหนูไม่กล้าไปทำงานอะไรอย่างนี้พี่
อยากให้ตำรวจเนี่ยแบบว่าช่วยเร่งติดตามตัวของเขามาให้ได้
เพราะว่าแบบว่าเหตุการณ์นี้มันอุกอาจมากนะเขายิงแบบกะให้ตายอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตีสามวันที่สิบสามค่ะคุณผู้ชม
ตีสาม ที่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะคะของวันที่สิบสาม
แล้วก็คุณผู้ชมเห็นจังหวะที่น้องเล่าใช่ไหมคะ
คือเพิ่งรอดตายมาเอาอย่างนี้ใช้คำแบบนี้
คือเพิ่งรอดตายมาความรู้สึกของคนนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันหยุดยาวนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคนก็จะค่อนข้างน้อย
ถนนก็จะโล่งด้วยแหละเพราะว่าช่วงตีสาม
แล้วก็จังหวะที่เจ้าตัวเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ก็เอาชีวิตรอดอย่างเดียวเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง
ภาพประกอบอาจจะมีค่อนข้างจำกัดนะคะ
เพราะว่ามันจะมีกล้องไม่ได้ครบทุกตัว
ตลอดระยะเส้นทางที่สามารถจับภาพได้
แต่พอจะแต่พอจะเห็นเหตุการณ์แล้วก็ประติดประต่อกันได้นะคะ
รวมถึงจากการที่ตัวน้องเขาเล่าให้ฟังด้วย
แต่ทีนี้คือมันเป็นเรื่องน่ากลัวแน่นอนนะคะ

แต่ทีนี้สิ่งที่มันอาจจะเป็นประเด็นได้ก็คือว่า
หนึ่งนัดที่เข้าเนี่ยค่ะหลังด้านซ้ายเนี่ย
ตรงกันชนที่ว่านี้เนี่ยคือมันเป็น
คือคือมันก็เป็นข้อดีในเหตุการณ์เสี่ยงตายที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะมันจะบอกได้ว่าถ้าจับตัวคนขับรถ
และคนที่ยิงได้เนี่ยข้อหาไม่เบานะคะ

คนหนึ่งคนขับคือแยมนะคะ
อีกคนนึงเพื่อนนั่งร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกันคือตานนะคะ

เราเอามานั่งอธิบายให้ฟังหน่อยว่าแบบนี้ถ้าสู้กันเป็นยังไงนะคะ
ทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตอุตส่าห์มาวันหยุดนะคะ

จะว่าหยุดก็ไม่เชิงเนอะเพราะ
เพราะหยุดก็ต้องไปหาตำรวจ
ต้องไปดูหลักฐานต้องไปให้ปากคำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

กล้องวงจรปิดมันมีจำกัดมากเลย

ไอ้การที่กล้องวงจรปิดมีน้อยเนี่ย
ณตอนนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหน
คือกล้องวงจรปิดมีน้อยเนี่ยไม่ได้สำคัญนะขอให้มันชัด
ให้เห็นพฤติกรรมว่าไล่ไหม

ใช่คือพฤติกรรมมันคงไม่เห็นหรอกเพราะ
มันห่างจากจุดที่กล้องมีอยู่เยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่สิ่งที่สำคัญคือป้ายทะเบียน

คือคืออย่างนี้ผมอธิบายก่อนนะเหตุ เฉพาะ หน้าลักษณะนี้เนี่ยนะครับจะตามยัง ไงเนาะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทะเบียนรถผมเชื่อว่าเป็นทะเบียนจริง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการดักยิงนะครับ นะครับ
มีการวางแผนกันมาก่อนอันนี้เป็นป้ายทะเบียนปลอมแน่นอน
แต่อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นป้ายทะเบียนจริงแต่หาให้เจอก่อน

วันนั้นเนี่ยในลักษณะของการไล่กล้องของตำรวจเนี่ยนะครับ
เขาจะไล่กล้องตั้งแต่กล้องของตำรวจเองกล้อง ของหน่วยงานเทศบาลนะครับ อืม อืม

เพียงแต่เขาจะขยันหาให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ทีนี้ค่ะไม่รู้จะปลอบใจยังไงเลยแต่มันก็ผ่านมาราวสักวันหนึ่งได้แล้วนะคะ
แยมกับตานแยมเป็นคนขับใช่ไหมคะตานนั่งข้างใช่ไหมคะ
ตีสามของวันที่สิบสามเลิกงานพอดีจะกลับบ้าน
อันนี้ถูกนะตามข่าวมันมีมาแบบนี้เลย
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปเล่าเอาถึงตอนนี้ก่อน
ได้กล้องวงจรปิดของหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
แล้วหรือยังว่าป้ายทะเบียน ยี่ห้อรถ สีรถ
มันคืออะไรได้ยังได้ยังตอนเนี้ย คือตอนนี้ได้แค่สี่
รถค่ะ สีสีรถสีอะไรคะ สีดำ สีดำ แต่ยังไม่ทราบรุ่น
ทราบทะเบียนค่ะ ไม่ทราบเลยด้วยใช่ไหมว่ายี่ห้อไหนอะ อ่าแต่ว่ารถสีดำเป็นรถกระบะ ใช่ไหมคะป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนได้ถามตำรวจไหมว่า ก็ยังไม่

ตำรวจบอกว่าได้แน่นอนค่ะ ยังไงต้องจับได้แน่นอนได้แน่นอน
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ตีสามใครจะเล่าดีแยมแยมนั่นแหละคนขับยังไง

เริ่มต้นเลยคือพวกหนูกำลังกลับบ้านค่ะแล้วทีนี้ก็ผ่านตลาดตลาดเจ้าพญา
แล้วแบบว่าหนูก็ขับรถคุยกันมาเรื่อยก็ไม่ได้มองใครอะไรยังไง
แล้วทีนี้ใช่ไหมคะก็แบบหนูก็สังเกตว่ามีรถเปิดไฟสูงใส่หนู
หนูก็บอกตานว่าเฮ้ยมึงรถใครอะเปิดไปสูงใส่

ขับออกมาจากที่ทำงานนานยังคะถึงรู้สึกว่ามีรถเปิดไฟสูงใส่

พักเดียวเองค่ะเพราะว่ามันไม่ไกลมาก

ค่ะแล้วก็ขับมาเรื่อยแล้วตานก็พูดอะไรนะ
ได้ยินเสียงปืนไหมอะไรทำนองนี้ค่ะ
ตอนคุณได้ยินเสียงตอนคุณเห็นไฟสูงคุณได้ยินเสียงปืนเลยเหรอ?
คือพอเห็นไฟสูงปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าได้ยินเสียงปืนอะ
ตานบอกว่าเฮ้ยมันยิงแล้วอะไรอย่างนี้

ตอนแรกหนูยังไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะ

ดัง ตอนแรกสามสามสามสามสาม สามนัดรัวเลย
ใช่ก็คือว่าก็ยังฟังอยู่ว่าใช่ไหมอะไรอย่างนี้
พอได้ยินอีกระหว่างโค้งก็คือใช่แล้วแหละ
พอยิ่งเราแบบเราก็บอกแยมว่าแบบเออล็อกรถเถอะ

ใช่แล้วเขาก็ตามมาตลอดเลยค่ะ

เขาไม่แซงคือเขามาบี้ตูดเราอะเขาบอก
แล้วหนูก็เลยเหยียบเลยทีนี้แบบว่าเหยียบเลยอะ

แล้วเขาก็ยิงอีกนัดหนึ่งค่ะ
คือคุณผู้ชมคะเหตุการณ์มันมันถูกบีบอัด

ตอนที่แยมกับตานออกมาจากที่ทำงานเนี่ยนะ
สักประมาณกี่นาทีหรือระยะสักเท่าไหร่
ถึงรู้สึกว่ามีไฟสูงอยู่ข้างหลัง
คือตอนที่หนูออกมาจากร้านเนี่ย

ว่าหนูออกมาประมาณตีสาม
แล้วมาเห็นภาพหนูรถหนูในกล้องวงจรปิดเนี่ย

จากร้านใช่ไหมเพราะว่าถนนมันโล่งหมดเลยค่ะ

ถ้าจากที่เราออกจากที่ทำงานเราแล้วเราเห็นเนี่ยนะแป๊บเดียวเอง
ทีนี้ตอนที่ไฟสูงเนี่ยนะคะได้เห็นแยม
โทษค่ะตานตานเห็นไฟสูงก่อนแล้วค่อยได้ยิน
แยมแยมแยมเห็นไฟ แยมเห็นไฟก่อน แยมเห็นไฟก่อนแล้วมา
แยมก็เรียกตานว่าเออมึงมันเปิดไฟสูงใส่ทำไมวะ
และอันนั้นนานไหมกว่าจะได้ยินเสียงปืน
พอหนูพูดปุ๊บสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนเลย
หนูได้ยินปั้งปั้งอะไรอย่างนี้เหรอ อ่า สามสาม แล้วก็ถามแยมแต่แยมคิดว่าไม่ใช่เสียงปืน สามนัด ใช่หนูคิดว่าปืนแก๊ปหรืออะไร

เพราะว่าแบบเราก็ขับรถเส้นนั้นประจำ

จังหวะนั้นจังหวะแรกที่เราได้เห็นไฟสูงแล้วได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นขับอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงคะ

คือขับเร็วนะคะหนูไม่ได้ขับช้าอะไรเลย
ใช่ไหมคะขับอยู่เลนขวา นะคะแล้วเขาก็ตาม ใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟสูงเวลาเขาเปิดเขาเปิดแช่หรือว่าเขากระพริบกระพริบ
เพราะเหมือนตอนที่เขาจะยิงคือเขาแช่เลย
ไม่ให้มองเห็นว่าทะเบียนหรืออะไรเลย
เพราะรถเขาสูงกว่าเรา คือถ้ามันส่องมาก็คือเรามองกระจกนี่คือแบบว่า ใช่

เพราะรถเขาสูงเขาเป็นกระบะสูง อ่าคือ
เพราะฉะนั้นคือถ้าดูจากเวลาที่ที่แยมบอก
ออกมาจากที่ทำงานเราสองคนเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าไม่น่าจะตามออกมาจากที่ร้านด้วยกัน

หมางใจ โจทย์เก่า อาจจะตามมาจากในร้าน
ไปทำอะไรยังไงมาก่อนขึ้นรถหรือเปล่า
แน่ใจว่าไม่ได้ออกมาจากร้านด้วยกัน ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เลย
สองทีนี้พอเขาเปิดไฟเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
แน่ใจว่าจังหวะเอาล่ะมันอาจจะไม่กี่นาที

ไม่ค่ะถนนมันโล่งค่ะ

เห็นรถคันนี้มาก่อนไหมคะแบบไม่เห็นเลย
เพราะถนนมันโล่งนี่มันเอ๊ะขับตามกันมาหรือเปล่า
หรือแบบขับคู่กันมาเห็นมาก่อนไหมแยม?

หนูกลับบ้านปกติคือมันมันโล่งหมดอะ
มันไม่มีรถอะไรมาโผล่เลยนะ ระหว่างนั้นอะ อ่า อะ
ทีนี้พอบอกว่ารอบแรกเปิดไฟสูง

อันนี้คิดว่าปืนแก๊ปแต่อันนี้คิดว่าสามนัดปืนแล้ว
ไหมคะพอคุยกันเสร็จแล้วไปอีกไกลแค่ไหน
เพราะตามข่าวนี่เหมือนนับจำนวนกระสุนตอนเขายิงเลยนะ
คือพอโค้งปุ๊บเนี่ยพอตานบอกว่ามันยิงแล้วนะ
คือแบบหนูก็เลยเอาเหยียบพอโค้งปุ๊บหนูเหยียบเลย
แล้วมันเสียงว่าเสียงปืนเนี่ยมันดังเลยมันดังแล้วมันเงียบหมดเลย

มีรถคันอื่นไหมนอกจากสองคันที่ขับตามกันอะ
ไม่มีเลยค่ะถนนทั้งเส้นไม่มีรถเลย
หวัดเสียวเนอะแล้วไงต่อแล้วเราไปนัดต่อไปตอนไหนคะ

ใช่ทิ้งช่วงนะเขาไม่ได้แบบดูดรถใกล้อะไรมากมาย
ตอนแรกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงพอมีปืนแล้วเนี่ยหนูขับเท่าไหร่

กว่า อื้อหือ จริงค่ะ เราต้องเหยียบแล้วอะ ก็รีบ

เขามาจี้แต่คือเขาไม่แซงนะคะเขาไม่มาเทียบข้าง

คืออันนี้เราจะเห็นจากภาพเดี๋ยวพี่ขอดูภาพไปด้วย
คือถ้าเราจะเห็นจากภาพจำได้ไหมกล้องตัวนี้
จังหวะถึงตอนเกิดเหตุการณ์ประมาณช่วงไหนจำได้ไหมตัวเนี้ย ตัวนี้
ของเราอะวงสีเขียวอะนะอันนี้ของเขาที่ตามมาเนี่ยนะ
อันนี้หลังลงจากสะพาน
ก่อนถึงวงเวียนใช่ไหมคะภาพอ่าก่อนถึงวงเวียนนึกออกไหม

เลยตลาดเจ้าพระยามาแล้วใช่ไหมคะอันนี้

ก่อนจะถึงวงเวียน

ก่อนก่อนถึงวงเวียนเนี่ย โดนไปแล้วกี่กี่นัดคะที่ได้ยินเสียงนะลูก
สามนัดแรกค่ะ ตอนได้ยิน สามนัดแรก
ซึ่งอันนี้คือขับเร็วแล้วถูกไหมอันนี้คือคือเหยียบหนีแล้วใช่ไหม

ซึ่งตลอดระยะทางนะเอาเท่าที่เอาเท่าที่ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็ได้
ตลอดระยะทางเขาไม่พยายามแซงถูกไหม ไม่แซงเลยค่ะ ไม่
ตามอย่างเดียว ตามอย่างเดียว ใช่
แต่ประกบแบบจี้ติดเลยตลอดก็ไม่ใช่ใช่ไหมคือทิ้ง ทิ้งห่างบ้างก็มาจี้

ตานจำได้ไหมจังหวะที่ได้ยินเสียงปืนแต่ละครั้งเนี่ยคือจังหวะเขาทิ้งหรือจังหวะเขาจี้

คือถ้าตามปกติสมมุตินะคะว่าถ้าเป็นไปตามที่สงสัยจริงคือยิงมาตลอดทางเนี่ยคือมันต้องมันต้องจังหวะใกล้อะ
คือการการที่เขาทิ้งช่วงแล้วยิงหรือการที่เขาจี้แล้วยิงมันมีความหมายต่อต่อข้อหาไหมทนายเจมส์คะ
มันก็มีนะครับเพราะว่าถ้า ภาพภาพที่เห็นเนี่ยมัน จะไม่ชัดเจนเมื่อกี้นี่ผมผมจะแทรกถามแล้วว่า เห็นไหมว่าเขายิงจากฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่ง อ่า อ่าเชิญค่ะ

ไม่เห็นแสงไฟอะไรด้วยใช่ไหม ใช่

หนูมองไม่กี่ครั้งเพราะแบบเราก็ กลัว หนู ก็หมอบลง มาด้วย หนูมองไม่ได้ หนูต้องมองทาง
อันนี้ไม่ต้องมองอันนี้ขับอยู่ อันนี้ไปข้างหน้าอย่างเดียว
แต่ตานี้ไม่ได้ทันเหลือบดูเลยใช่ไหมคะ
ก็ดูดูค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้หันไปมองแบบเอาหน้าออกไปอะไรอย่างนี้

แต่ก็คือไม่เห็นค่ะเพราะว่าไฟเขาสูงมากเขาเป็นรถสูง

คือจังหวะจี้ก็มีใช่ไหมคะแล้วก็มีทิ้งช่วง

เขาคิดว่าเขาตั้งใจไหมหรือเป็นจังหวะที่แบบรถเรามันเหยียบพอดี
ลักษณะที่แบบเดี๋ยวห่างเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวห่างเดี๋ยวใกล้เนี่ย

จี้บ้างอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นระยะช่วงทางตลอดเลยนะแบบทิ้งบ้างจี้บ้าง ลักษณะถนนเนี่ยนะคะ ยาวตลอด ไม่ ใช่ค่ะ

จะมีไฟแดงก็ตรงที่ โดนเข้ารถเนี่ยนัดสุดท้าย แยก บางพู

อันนี้ก็คือเป็นไฟแดงช่วยชีวิตเลยนะ

ถ้าไม่มีรถข้างหน้าคือช่วยชีวิตมากกว่า ใช่ อ๋ออะ

เมื่อกี้นี้คือผมสังเกตนิดนึงนะว่า
จังหวะที่เขาห่างเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะห่างนะพี่ขวัญ
คือด้วยอาวุธปืนลูกโม่เนี่ย
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเก็บหัวกระสุนได้แล้วไปพิสูจน์แล้วเป็นปืนลูกโม่
นะครับแต่ยังไม่ทราบ ชนิดยี่ห้อใช่ไหม
คราวนี้พอเป็นลูกโม่เนี่ยลูกมีจำกัด

ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการบรรจุกระสุนใหม่
ลูกโม่เขาเขาบรรจุ
ถ้าเป็นจุดสามแปดมันก็จะหกนัด
ใช่ เดี๋ยวขอกลับมาก่อน
คือจะบอกว่าที่ที่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงไฟแดงนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้มาคุยให้ฟังนะคะ
คือ ที่หนีได้เนี่ยตรงไฟแดงพี่เข้าใจถูกไหม
คือพี่เลยเข้าใจว่าช่วยชีวิตแต่เราบอกเปล่าไม่ใช่

เพราะว่าน่าจะเม็ดสุดท้ายคือตอนนั้นที่โดนป่ะ

คือเหมือนโดนรถแล้วเขาก็ไปเลย
ซึ่งเราแต่ว่าเราฉีกออกมาจากเขาได้ก็คือตรงไฟแดงแหละ
ใช่ไหมคือจังหวะฉีกหรือเปล่ามันเลยมันเลยใกล้

แล้วรถหนูอย่างนี้แล้วรถเขามาข้างหลังเลยเขายิงเลย
คือโดนเลยแล้วหนูก็เบี่ยงออกขวาแบบแทรกรถคันข้างหน้าไป

ออกขวา คือมันจะเป็นช่วงช่วงนี้แล้วอะช่วงแบบ มันจะมีแบบตรงเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะออกขวา ออกขวาเพื่อเลี้ยวซ้ายเหรอยังไง
พอเลี้ยวซ้ายแบบแซงรถคันหน้าไปมันมีช่องอยู่ ใช่ คือออกขวาของเลน ออกขวาของเลนแต่จะไปซ้ายอะแหละเพราะฉะนั้นต้องปาดรถคันหน้าคันหนึ่งใช่ไหมเพื่อที่จะไป ใช่

เดี๋ยวจะไล่เลียงภาพให้ดูเท่าที่ภาพจับได้นะตอนนี้นะคะ
เพราะว่ามีกล้องอยู่หลายตัวทีเดียวที่มันมันไม่ได้ทำงานอะ
แต่ว่ากล้องที่ทำงานเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จริงเราพยายามขอสัมภาษณ์ทางภูมิกับสภบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวลองตลอดรายการเผื่อท่านเปลี่ยนใจให้สัมภาษณ์สักครู่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ตอนเมื่อสักครู่นี้ตอนโฆษณาคุยกันนะคะ
เนื่องจากภาพวงจรปิดมันมันเก็บได้ไม่ละเอียดนะคะ
ได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นคือต้องอาศัยการเล่าของทั้งแยมแล้วก็ตานอย่างเดียว
คือสรุปแล้วตอนที่ออกมาจำได้ว่าไม่ได้มีรถตามออกมาจากที่ทำงาน
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ปาดหน้าใครนะคะไม่ได้

เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งมีความบาดหมางอะไรยังไงกับใครที่คิดว่าเขาจะมาซุ่มรอดักรอ

ไม่มี ค่ะเพราะว่าทำงานก็ไม่ไม่เคยมีปัญหาใครไม่มี

รถเราเคยถูกใครยืมเอาไปขับไปไหนยังไง

ไม่มีที่แบบเอารถไปแล้วเราอยู่ไม่มี
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูห่วง รถคันแรกของเราอะ เออคือ
ไม่มีไม่มีที่ให้ใครยืมรถแล้วเราไม่ได้ไปแล้วเขาไปก่ออะไรมาแล้ว
เราไม่รู้ไม่มี แน่ใจ ทบทวนหมดแล้วนะ ค่ะไม่มีค่ะ แน่ใจค่ะ
เพราะว่าเราต้องไปด้วย ทีนี้อะเพราะฉะนั้นหาสาเหตุไม่เจอ
แต่จะมาอย่างไรก็แล้วแต่สามเม็ดแรกเนี่ยออกมาจากที่ทำงานได้ประมาณ
ไม่ถึงสิบนาทีใช่ไหมคะแล้วก็ไล่ยิงมาเรื่อยทีนี้
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราค้างอยู่คือเจอไฟแดง
คือตลอดเส้นทางไม่มีไฟแดง อ่าประมาณสักกี่โล ค่ะไม่มีค่ะ
จำได้ไหมแยมตาน ก็ไกลไกล ใช่ ก็ไกลอยู่ค่ะ กว่าจะเจอไฟแดงนั้น
สักสักกี่โลจำได้ไหม หนูไม่รู้ว่ามันระยะทางเท่าไหร่
ตอนแรกอ่าตอนแรกขับมาตอนตีสามประมาณร้อย
แต่พอรู้ว่าแบบโดนยิงแล้วเนี่ยร้อยหกสิบ นะคะ ค่ะ
ก็มาเจอตรงไฟแดงตรงไฟแดงค่ะคุณผู้ชมคือก็เท่ากับว่า
คันของแยมและตาลนำมาเขาตามใช่ไหมคะแล้วที่หนูบอกว่า
หนูปาดออกขวาเพื่อเลี้ยวซ้ายเนี่ยเพราะว่าตอนไฟแดงมีอีกคันนึง
มาเจาะข้างหน้าปาดเข้ามาข้างหน้า
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนติดไฟแดงคือเราแล้วต่อที่เขาเลย

จังหวะตอนที่เหยียบเบรกสนิทหรือยังถึง
ถึงโดนยิงเม็ดที่เข้า

ติดตูดเขาเลยนะรถที่อยู่ข้างหน้าติดเลยอะ

แต่รู้แล้วว่าโดนที่รถรู้

เอางี้นะเอาเท่าที่เราจำได้
ตลอดทางเรานับได้กี่นัด
นัดที่เข้านัดประมาณเท่าไหร่
หนูว่านัดที่เข้าในนัดที่เจ็ด

เพราะว่าสามนัดแรกก็สามนัดแล้ว
คือทีนี้พอโดนนัดนั้นเนี่ยนะคะ

แต่ลองถามดูก็คือว่าได้ทันหันไปมอง
มองกระจกหรือสังเกตไหม
มองค่ะแต่ว่าคือไฟรถเขาเขาเปิดไฟสูงใส่

อ่า แล้วมองไปก็คือเห็นแต่ไฟรถเขา แต่รู้ว่าเป็นรถกระบะสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเรามองไม่เห็นหน้าเขาไม่เห็นอะไรเลย เพราะรถเขาก็

คือถ้ากล้องวงจรปิดมันยังจับไม่ได้ละเอียดนะคะ

จังหวะนัดที่เราโดนเราทันเราทันได้มองไหมว่า
มันออกจากฝั่งคนขับหรือมันออก

จริงหนูเป็นคนขับใช่ไหมแต่ว่าหนูมองกระจกหลังไปเนี่ย
คือเห็นแต่ไฟรถอะ ไม่เห็นอะไรเลย เออ
คือไม่ได้เห็นว่ามือใครจะออกมาแขนใครจะออกมา
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคนขับคนข้างฉันไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
คือหนีอย่างเดียวตอนนั้นคือแบบ อ่า
ทีนี้ค่ะพอมาจอดกันเสร็จแล้วแล้วมันมีรถอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง
โดนยิงก่อนเลยตัดสินใจออกขวา
ออกขวาเนี่ยเพื่อปาดรถคันหน้าเลี้ยวซ้ายนะ

โดนก่อนค่อยออกแล้วหนีใช่ไหม ใช่ค่ะ

คือจังหวะที่แบบคือพอใกล้กันแล้วยังโดนอยู่
เท่ากับว่าข้อหาเนี่ยถ้าจับได้ เจตนาฆ่าเลยป่ะคะ? ครับ
เขาอาจจะให้เหตุผลว่าอ๋อผมยิงที่ล้อหรืออะไรก็แล้ว
กรณีอย่างนี้ หนึ่ง อาวุธปืนเป็นอาวุธร้ายแรง
สองนะครับเล็งเห็นผลได้ว่าอาวุธปืนเนี่ยอาจจะถูกคนนั่งหรือคนขับนะครับ
กรณีนี้ถือเป็นการพยายามฆ่าครับ อืมคือต่อให้ต่อให้เข้าอยู่ตามตาม
อ่าอยู่อยู่ตรงกันชน ริมริมอะไรอย่างเงี้ย อยู่ต่ำถือเป็น ไม่ไม่เกี่ยวครับ
มันถือเป็นทักษะในการใช้ปืนมากกว่านะครับต้องต้อง ยึดก่อนว่าปืนเนี่ยเป็นอาวุธร้ายแรงก่อนอ๋อ
นะส่วนที่คุณเล็งเห็นผลว่าจะอาจจะถูกคนตายเนี่ยนะครับ
นี่คือเจตนา ส่วนทักษะในการใช้ที่ไม่สามารถที่จะ เข้าเป้าหมายได้
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวกระสุนเนี่ยมันไปคาอยู่ใน
ในตรงข้างหลังรถค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม ในกระโปรงหลังใช่ไหมคะ
ซึ่งตำรวจบอกรายละเอียดไหมคะว่ามันเป็นปืนชนิดอะไรขนาดเท่าไหร่ยังไง
เขาเขาพูดแค่ว่าเป็นปืนลูกโม่ค่ะแต่ยังไม่ได้บอกว่าอะไร
ขนาดเท่าไหร่ไม่ได้บอก อ่าซึ่งอันเนี้ยมันตัวกระสุนเองเนี่ยมันเข้าไปคา ค่ะไม่ได้บอก
คือมันทะลุมันทะลุตรงนี้แหละนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่กองอยู่ในกระโปรงหลังรถ
ค่ะทีนี้จังหวะพอหนูออกหนูโดนยิงหนูออกขวา
เพื่อที่จะปาดรถคันหน้าที่จอดอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยไปทางซ้ายแล้วเรื่องเป็นไงต่อ
คือเราก็ขับรถไหมไม่ค่ะเขาขึ้นทางตรงไปทางบางใหญ่อืม
ค่ะแต่ว่าเรากลับรถใต้สะพาน เราขับรถเรากลับรถใต้สะพานที่เขาตรงไป
ใช่ค่ะ จริงมันมีจังหวะที่มันเจอกันสิมันเหมือนเครื่องหมายบวกอะ
ค่ะมีค่ะ ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาตรงไปอย่างนี้ใช่ไหม
แต่หนูว่าเลี้ยวใต้ข้างใต้สะพานอย่างนี้ใช่ไหม
คือมันมีจังหวะใกล้กันมากไหม ก็ใกล้นะคะ
ตอนนั้นคิดว่าเขาตามหรือว่ารู้ไหมว่าเขาจะแบบเขาจะตรงไปเขาไม่ตาม
ตอนแรกหนูเห็นว่าเขาขึ้นสะพานแล้วเพราะว่ามันมันมองไม่ยากเลยค่ะ
เพราะว่าหนูเบี่ยงซ้ายมาแล้วแต่เขาแบบตรงไปอย่างนี้
ก็คือแบบเขาคงไม่กลับรถตามแน่เพราะเขาตรงไปเร็ว
แล้วจังหวะนั้นคิดไหมว่าเขาจะยิงซ้ำอะ
ก็แอบคิดแต่ว่าเขาไม่ได้ยิง
ตอนนั้นขับเร่งเร่งเครื่องไปประมาณเท่าไหร่คะ

ลอยได้ค่ะเหยียบแบบเหยียบไปเลย

แล้วจากนั้นยังไงต่อหนูทำอะไรอย่างนั้น
หนูก็กลับรถปุ๊บไปจอดปั๊มปั๊มน้ำมันค่ะ

ก็โทรตำรวจก็บอกว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าให้ให้หนูไปแจ้งที่โรงพักเข้าโรงพัก

ตำรวจได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมบ้างในช่วงวันที่ผ่านมาคะ

บอกแค่ว่าจะยังไงก็ได้ตัวแน่นอน
ตำรวจซักเหมือนพี่ไหม ว่าคุณ
คุณไปมีหมางใจเข้าใจผิดหรือมีโจทย์ที่ไหนหรืออะไรประมาณนี้ไหม

ซึ่งไม่มีเหตุจูงใจใดเลยใช่ไหมคะ ไม่มี

เป็นเป็นประตูขั้นแรกก่อน
ที่จะเปิดไปสู่ประตูขั้นอื่นนะครับ
คือได้ทะเบียนรถมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่า

ถูกไหมครับได้ทะเบียนรถมาไปตามก่อนเจ้าของรถเป็นใครนะครับ
พอได้มาแล้วปุ๊บอ้าวเอาเจ้าของรถมาสอบ
ว่าในวันนั้นใครเป็นคนขับคุณขับเอง
หรือว่ารถคันนี้คุณขายไปให้ใครแล้วนะครับ เออ

ว่าตัวคนยิงเป็นใครใช่ไหมคะ

แต่ว่าอย่าไปพูดดีกว่า อ่าได้ได้ได้
เรียนถามแต่ว่าอันไหนไม่ควรพูดทนายเจมส์บอกนะคะ

มันจากประสบการณ์ผมนะ

อาจจะไปโยนทิ้งอาจจะฝากบ้านใคร

แต่ถ้าพยานมี
พยานหลักฐานเพียงพอฟังได้ว่า

จำเลยเป็นคนใช้รถนะครับ

ดูจากวิถีกระสุนที่เข้าทางด้านซ้าย
กระโปรงหลังตรงกันชนหลังเนี่ยนะคะ
มันเป็นไปแทบไม่ได้เลย

ที่จะเป็นคนขับยิงเอง

เก็บได้ฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้

หัวกระสุนมันไปตกอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาล่ะ

มันติดมันจะมีมันจะมีเสื้อของของหนูวางอยู่ข้างหลัง มัน อ่า

ตามรูเลยค่ะแบบเนี่ยเข้ามาก็วางติดไว้ตรงเนี้ย ติด คือ

ตัวกระสุนเนี่ยปลายทาง

ซึ่งซึ่งมันก็จะบอกได้ว่าคนยิงเป็นคนนั่งหรือคนขับใช่ไหมคะ ถูกครับ

เป็นคนขับได้เหรอน้องบอกรถสูงแล้วแบบไปโดนสเตี้ยเลยใช่ไหม
ใช่ไหมคะแล้วแบบถ้าเป็นคนขับมันต้องเฉียงมาอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่าตอนยิงหนูแน่ใจนะว่าตอนยิงไม่ใช่ตอนที่หนูเบี่ยง

ใช่ค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกเลยเออ
มันจะเป็นตอนคนขับมันจะไปไงอะยังนึกไม่ออกหรอก
มันเป็นไปได้อยู่ครับว่าจังหวะที่เราห่างมันมันจะห่างชิดขนาดไหนอะ
ตอนนั้นจอดสนิทยัง สนิทค่ะ ห่างขนาดไหน
คือติดเลยอะหนูก็ติดคันข้างหน้า เขาก็ติดหนูเลยนะ แล้วเขา ถ้าติด
ถ้ามองไปแบบกระจกข้างหลังเนี่ยคือแบบมันมันใช่อะ
ไม่แต่ถ้าดูกระจกหลังเนี่ยมันต้องดูระยะจริง
กระจกหลังเราอาจจะดูว่าแบบดูไกลดูใกล้ก็แล้วแต่
แต่ว่ามันต้องดูระยะจริงในการจอดใช่ไหม
เพราะว่าถ้ามันมันมันกดอ๋อมันแล้วแต่ขอบด้วยนะคะว่าในส่วน

ว่ามันเจาะแบบตรงแบบนี้หรือว่าเฉียงเบี่ยงกันด้วยนะ

แต่ความรู้สึกหนูหนูว่าเขาน่าจะเอียงมาหน่อยอะแบบ เอียง

เพราะเราก็เบี่ยง ไปที่ขวาเอียงเหมือนกันแล้วก็เอียงเหมือนกัน
เขาก็เอียงเหมือนกันเขาก็น่าจะเอียงเหมือนกัน อืม
ตำรวจได้ตรวจวิถีกระสุนหรือมาตรงจุดเกิดเหตุสี่แยกนั้น

แล้วแล้วตำรวจได้ไล่ไล่พื้นที่กลับไปจากจุดที่

ยังตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเขาให้ไปชี้ปุ๊บ
แล้วเขาให้หนูกลับก่อนเพราะว่ามันเย็นแล้วอ่า

คือถ้าเกิดเป็นปืนลูกโม่เนี่ยมันเก็บปลอก

หัวกระสุนก็ไม่รู้จะไม่รู้ไปโดนใครยังไงนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่จังหวะที่โดนยิงมาสามสี่นัดแรกเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขายิงขึ้นฟ้าหรือเขายิงใส่รถ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวกระสุนนี่ไม่เจอแน่
อีกอันที่สองปลอกก็ไม่น่าจะเจอถ้าเป็นปืนลูกโม่นะครับ
ถ้าดูจาก กล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมที่เราใช้เป็นภาพคือ

เท่าที่จับได้แล้วก็แบบเอามาใช้ได้เนี่ยนะคะ
คือแทบบอกไม่ได้เลยจริง
อาจจะบอกได้แค่ว่าเป็นสีดำเป็นรถกระบะ
แต่ว่ายี่ห้อมองไม่เห็นเพราะว่าไฟมันจ้ามาก
จะบอกว่ารถเรา มันถูกเข้าใจผิดได้ไหมว่า

แต่เขาจะรู้สึกไหมว่ารถคันนี้เปิดไฟสูง
เราอาจจะไม่ทันมองว่าเราไปตามเขาก่อน
แล้วแบบเขารู้สึกว่าเราเปิดไฟสูงใส่อะไรไหม

ใช่ค่ะแต่ว่ารถหนูไม่ได้เปิดไฟสูงแน่นอน

ไม่เพราะว่าคนคนเราขับรถทุกวันอะ

แต่ทีนี้สมมุติถ้าลองดูอย่างนี้นะมันก็

คือเหมือนรถเขาเป็นรถรุ่นใหม่
คือว่าเปิดแบบไฟนิดนึงอะคือเนี่ย

ซึ่งของแยมเนี่ยไม่

หนูไม่ได้เปลี่ยนไฟเป็นไฟแบบที่มันจ้า

ยาริสมันไปตาโตๆอยู่แล้วอะ
เออแต่ถึงตาโตแค่ไหนปกติระดับมันจะไม่ทำให้เข้าใจผิดหรอก

แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนไฟนะ ไม่ได้เปลี่ยนเอง เดิมๆจากโรงงาน อ่าคือที่ถามย้ำแบบนี้เพราะว่านึกไม่ออกเลยอะ ผู้หญิงสองคนขับรถ ไม่ได้เปลี่ยน ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกมาถ้าถ้านะคะถ้าไม่ได้มีโจทย์เก่ามาก่อนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจผิดกันแบบบนท้องถนนเดี๋ยวพักสักครู่ ช่วงหน้าแหมอยาก

คืบหน้าไปถึงไหนแต่ถ้าไม่ได้มีเสียงสัมภาษณ์อยู่เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
เจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็จะเร่งรัดสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ติดตามคนร้ายในคดีนี้อย่างทันท่วงที
แล้วก็ในส่วนของผมเองนะครับ
ก็ได้กำชับให้ทางเจ้าที่ชุดสืบสวนนะครับ
ลงพื้นที่เข้าไป ไล่กล้องวงจรปิด

เพื่อเช็ค เป็นรถของใครแล้วก็ทะเบียนอะไรนะครับ
ก็คิดว่า ในส่วนนี้นะครับ
ก็น่าจะเชื่อว่าจะรู้ข้อมูลของคนร้าย
แล้วก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้โดยไม่ช้านะครับ
ข้อหาที่ตั้งไว้คือข้อหาพยายามฆ่า ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเป็นรถกระบะ สีประตูสีดำนะครับ

แต่คิดว่าน่าจะรู้ในเร็วนี้นะครับ
ก็เบื้องต้นก็สอบถามพฤติการในคดีนะครับ

ก็ทาง ผู้เสียหาย น้องแยมเขาก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยไม่เคยมีสาเหตุกดเคืองกับใครมาก่อน
ก็ คิดว่า ในการสอบสวนต่อไปเนี่ย

ก็เดี๋ยวเราไล่กล้องวงจรปิดนะฮะในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงก็คิดว่า
เส้นทางในการหลบหนีของรถเนี่ย

ไม่น่ายากในการที่จะสืบสวนสอบสวนนะครับ

เบื้องต้นรถที่หลบหนีมุ่งหน้าไป
เบื้องต้นเนี่ยเส้นทางหลบหนีออกไปทาง แยกบางคูนนะครับ
แยกบางพูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปถนนรัตนานะครับ
ก็ช่วงนี้อยู่ระหว่างการ ติดตามไล่กล้องอยู่นะครับ
จริงไม่น่าตามยากอยู่แล้วแหละทนายเจมส์ใช่ไหมคะ

ทีนี้ในส่วนของที่ตำรวจบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นกระบะสี่ประตูสีดำนะคะแล้วข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยถูกแล้ว
คือดูลักษณะต้องอันนี้แหละใช่ไหมคะ

แต่ว่าทักษะการใช้ปืนของเขาอาจจะทักษะยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่
เล็ง ใส่คนเลยเหรอไม่น่า เชื่อเนาะ กระสุนคือ
คือคนที่ใช้ปืนอาวุธปืนบ่อยเนี่ยนะครับ
การเล็งปืนเนี่ยเขาจะสามารถที่จะกำหนดให้ปืนเข้าเป้าได้ นะครับอืม
สำหรับคนที่ยังทักษะการใช้ปืนไม่ดีเนี่ยนะครับ
ลูกกระสุนปืนจะตกลง แนววิถีกระสุนนะจะตกลงข้างล่าง
ใช่ไหมกดลงใช่ไหม เขาเรียกว่ายิงเร่ง
ยิงเร่ง อ่า ยิงเร่งยิงเร็วอะครับยิงเร็ว แล้วมันทักษะไม่ดีใช่ไหมครับ
หัวกระสุนปืนจะพุ่งลงล่าง

ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอข่าวว่ามีเรื่องกันบนถนนแล้วใช้ปืน
ไม่เคยได้ยินข่าวเพศนี้นะคะแต่ว่าคืออันนี้มันกินระยะทาง
รถเราเป็นรถแต่งแบบดูเฟี้ยวฟ้าวป่ะคะ

ค่ะแค่ล้อสีดำแค่นั้นเอง
ดูแบบแม่มันน่าหมั่นไส้สำหรับคนอื่นถ้าจะมองไหม?

พยายามจะถามทุกอย่างว่าคือนึกไม่ออกว่าคือคนเรามันจะไล่ยิงกันแบบ
นี้ได้ยังไงนะเพราะว่ามันกินระยะเวลาเหมือนกัน
ที่สำคัญคือสามนัดแรกเสร็จแล้ว
ก่อนที่จะมานัดที่เข้าตรงหลังรถเนี่ย ยิง

ชุดหรือว่ายิงทีละนัดคะ พอสามนัดแรกก็ทีละนัด ตลอดทาง
คือทีละนัด ทีละนัด อย่างนี้ใช่ไหมทีละนัด ใช่ไหมคะ เออ ค่ะ ใช่ ใช่ นึกไม่ออก คุณก็นึกไม่ออกถูกไหม

ในส่วนของการสะพานที่ขึ้นอะ

ตำรวจบอกไหมว่าขอเวลากี่วัน

หลายคนก็หลายรอบนะคะ อ่าอ่า

ทนายเจมส์ค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวนะตอนที่เอากล้องวงจรปิด
คือตามข่าวนะคะบอกว่าเอาหลักฐานเอาอะไรต่างไปให้ตำรวจเนี่ย
คือเราไปหามาเองหรือว่าเราเอาอะไรไปให้ตำรวจคะ
คือเมื่อวานคือหนูไปดูกล้องค่ะ

ที่ตรงวงเวียนการไฟฟ้าค่ะ

มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะป้อมค่ะป้อมป้อมไอ้เนี่ย
หนูก็เข้าไปดูกับนักข่าวค่ะ
แล้วก็บันทึกมา อ่าค่ะ
แล้ววันนี้ก็เลยเอาเอาหัวกระสุนแล้วก็ กล้องวงจรปิดเอาไปให้เขา

ใช่ แต่เขาไม่ได้เก็บไป ไม่ได้เก็บเลย ลง
เขาลงมาดูว่ามีหัวแต่เขาไม่ได้เก็บไป
อ้าวอ๋อเหรอ อ้าวมันต้องไม่ต้องเก็บคืนนั้นเหรอคะ ค่ะ
มันต้องอายัดรถไปตั้งแต่คืนนั้นไม่ใช่เหรอ
ต้องเก็บแล้วก็ไปตรวจดูวิถีกระสุนอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะเขาให้ใบแจ้งความมา
เดี๋ยวอันนี้ลงลงเป็นแจ้งความเป็นคดีแล้วถูกไหม เออต้องเป็นคดีแล้วสิขนาดนี้ ไม่ใช่ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็เอออย่างที่บอกคือไม่แน่ใจว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางย้อนจากที่เกิดเหตุกับตำรวจยังคะ
ไปมาวันนี้ค่ะที่แบบให้เขาให้หนูไปชี้ว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไปไล่ตั้งแต่ออกจากที่ทำงานเลยป่ะ
รอบแรกไปตั้งแต่ที่ทำงานเลยค่ะ ว่าว่าอะไรยังไง อ่า

มีค่ะแต่ว่าเขาน่าจะไปไล่ตั้งแต่คอสะพานที่หนูกลับรถมากกว่า
ไม่ที่พี่ถามว่ากล้องที่ทำงานไหมมีไหมเนี่ยคือลองลองกลับไปดูที่ทำงานแล้วยัง
เผื่อรถคันนี้อาจจะเป็นรถที่จอดอยู่ ที่ทำงานเราก็ได้คือก็ต้องตรวจให้หมดอะ

ทนายเจมส์ค่ะผู้เสียหายไม่ต้องทำจริงไม่ต้องทำใช่ไหม
ไม่ต้องไปขอดูกล้องเองถูกไหม
จริงก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขานะครับแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ความมั่นใจนะแล้วก็ความรวดเร็วทำไมผมถึงพูดถึงความรวดเร็ว
เพราะว่าภาพระยะเวลาในการเก็บภาพเนี่ยมันน้อย นะสิ่งที่เราไปแล้วเราเก็บก่อนเนี่ยดี
แต่ว่าอย่างนี้นะครับการที่จะขอเก็บภาพกล้องเนี่ยนะครับ
เอามือถือไปถ่ายอย่างนี้ คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คุณภาพคุณภาพที่ดีคือจะต้องให้เขาไลฟ์ใส่แผ่นนะ อย่าไปเก็บอย่างนั้นคือมันมองอะไรไม่ได้ อ๋อ
ถูกครับอย่างนั้นจะสามารถที่จะตรวจสอบได้ดีกว่า

เกรงว่าถ้าเกรงว่าหลักฐานจะหายเรา ไปเก็บเองก็ได้ นะครับ อ๋ อ อ่า
ผมถึงบอกว่าระยะเวลาในการเก็บภาพเนี่ยค่อนข้างน้อย
เอ๊ะแยมกับตานะคะได้ลองถามถามคนแถวนั้นหรือยัง

ซึ่งเป็นของสังกัดของตำรวจแล้ว
มันมีกล้องวงจรปิดของหน่วยงานอื่นอีกไหม

ถ้าเกิดว่าข้ามสะพานไปคือของอีกฝั่งหนึ่ง
ของคนละพื้นที่ใช่ไหม ใช่ค่ะคือบอกว่า
แต่ว่ากล้องอันนั้นเป็นกล้องตัวใหม่ต้องไปขอตรงนั้น
แต่อันนี้คือไม่หน้าที่ของตำรวจแล้ว
ซึ่งตำรวจไม่ได้บอกว่าเราต้องไปทำอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือบอกว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะได้ตัวนั่นแหละใช่ไหมคะ
เอาตามสถิติ ไม่ใช่ไม่ใช่ควรเอาตามสถิติ
คือถ้ามันมีเหตุเกิดที่อยู่บนถนนลักษณะอย่างนี้เนี่ยฮะกล้องมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่เกินสองวันน่าจะได้ตัวละ นี่วันเสร็จ ถ้ามีการไล่ไล่กล้องย้อนหลังไป ดีนะจาก จุดเกิดเหตุแล้วก็ย้อนหลังไป อ่า อ่า
คนเห็นโอ้โหสี่แยกเยอะนะแถวๆนั้นอะ
เพราะฉะนั้นมีหลายหน่วยงานนะที่คิดว่าน่าจะได้แล้วก็รวมถึงกล้องของเอกชนด้วยนะคะห้างร้านต่างๆนะคะ
เดี๋ยวยังไงคงจะวันสองวันนี้ละมั้งแต่ว่าเรายืนยันว่าเราไม่ ไม่มีไม่มีเหตุจูงใจอะไรที่จะมาโดนไล่โดนบี้โดนตามนะ ไม่

หลังจากนี้ก็ทำบุญก่อนนะคะนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวตามคดีต่อด้วยกันวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังนะคะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทนายเจมส์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ตำรวจบางใหญ่น่าจะได้ตัวแล้วค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ